กลับมาที่ช่วงนี้นะคะมาที่คู่รักเล่นใหญ่นิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้า
คู่นี้เนี่ยเขาเดินหน้าปั๊มทายาทกันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่แต่งงานนะคะ
และอย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่ได้สูญเสียลูกคนแรกไป
เนื่องจากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการมีลูกยากนะคะ
แต่ว่าล่าสุดทั้งคู่กลับมาฮึดสู้อีกครั้งโดยเริ่มจากการเปลี่ยนโรงพยาบาลก่อนเลย
แล้วก็เดินหน้าปรึกษาคุณหมอตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฉีดฮอร์โมนเพื่อเก็บไข่
ซึ่งสาวนิวเคลียร์ก็เคยโพสต์คลิปวิดีโอตอนกำลังฉีดฮอร์โมนด้วยตัวเองลงในอินสตาแกรมมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนเลย
ครั้งหนึ่งแล้วก็เอ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดมันอาจจะกลัวแค่ตอนแรกอย่างเงี้ยแต่พอฉีดไปแล้วก็ไม่กลัวแหละครั้งแรกก็อาทิตย์แรกก็เข็มเดียว
ก่อน พอใกล้ๆก็เริ่มสองสักพักก็เริ่มสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ฉีดเพื่อเก็บไข่รอบสองค่ะคือไข่ล็อตแรกเนี่ยเก็บไปมันไม่ค่อยได้
นิดเดียว แต่รอบนี้เก็บใหม่แล้วก็ได้เยอะกว่าเดิม พอเราพร้อมก็ค่อยทำตอนนี้ก็ขอเที่ยวก่อนค่ะ ก็ตอนนี้จองทริปเที่ยวไว้
กลับมาค่อยทำทีเดียวนี่นิวลองเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนคุณหมอดูเราอาจจะไม่แบบดวงไม่ถูกกับหมอคนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยไม่คาดหวังอะแล้วก็เผื่อใจไว้ตลอดแหละจะได้ไม่เสียใจค่ะ
นี่ต้องส่งกำลังใจให้กับสาวนิวเคลียร์แรงเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าใครก็ตามที่ได้เห็นภาพคลิปในอินสตาแกรมของนิวเคลียร์

คือฉีดไม่ได้ฉีดแค่เข็มเดียวแต่ว่าฉีดหลายเข็มแล้วต้องฉีดด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนิวเคลียร์แล้วก็เพชรจ้า
เชื่อว่าคุณหมอเนี่ยเก่งอยู่แล้วสมัยนี้เนาะ